ตอนนี้มีคนเขาได้จดหมายส่งมาถึงบ้านนะเป็นการ์ดเหมือนแสดงความขอบคุณนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มี คิว อาร์ Code ให้สแกนบอกว่าจะให้รางวัลเป็นการตอบแทนด้วยมันคืออะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เป็นมิจฉาชีพครับเขาจะให้คุณเนี่ยมีขูดเลขรางวัลลุ้นของขวัญอะไรต่างๆนานาและที่สำคัญให้กรอกข้อมูลด้วยนี่แหละเป็นประตูเปิดไปสู่ให้คนร้ายเข้ามาดูดเงินเกลี้ยงบัญชีของคุณได้ดังนั้นถ้าได้จดหมายมาแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อสแกนเด็ดขาดนะครับ และเรื่องนี้พวกเราต้องรู้ครับเพราะเป็นเรื่องการเสียภาษีโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่
โดยให้ยกเว้นสำหรับเงินได้เป็นสองเท่าสำหรับเงินที่คุณบริจาคไปโดยเป็นการบริจาคระหว่างหนึ่งมกราคมปีที่แล้วถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหน้านะครับ
ส่วนใครที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมือง แล้วไปเจอกับปัญหาลิฟต์และบันไดเลื่อนชำรุดใช้งานไม่ได้
ลิฟต์เนี่ยมันชำรุด สี่ จาก เก้า ตัว บันไดเลื่อนชำรุด หก จาก ยี่สิบสี่ ตัว เนื่องจากว่าขาดการบำรุงรักษาหลังสิ้นสุดระยะเวลารับประกันของผู้ติดตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดครับอธิบดีกรมการขนส่งทางรางก็ไปตรวจสอบและติดตามการแก้ปัญหาพบว่า มีการซ่อมแซมและเปิดใช้งานทั้งลิฟต์และบันไดเลื่อนครบทุกตัวแล้วนะตั้งแต่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ส่วนสถานีอื่นๆอยู่ระหว่างการซ่อมครับจะทยอยแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมก็คือเดือนนี้ แล้วก็บางจุดเนี่ยจะเสร็จในเดือนหน้าก็คือกันยายนครับ